ทุกผู้ชมครับตามต่อหน่อยเรื่องความรักของหญิงไก่
ค่ะ กับเจ้าสัวสุรชัยนะครับก็อย่างที่ทราบ
ตามท้องเรื่องเนี่ยคือลูกของเจ้าสัวสุรชัยเนี่ย
ว่าแปดเดือนที่ผ่านมาที่พ่อเนี่ยได้มาเจอหญิงไก่
ถึงขั้นไปจดทะเบียนสมรสด้วย ทรัพย์สินอะไรต่างนานา
ให้หญิงไก่ไปเนี่ยร่วมห้าสิบล้านค่ะลูกก็เลยมองว่า
โอ้โหเดี๋ยวจะเสียมากกว่านี้หรือเปล่ามันเป็นความรักที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริงหรือ
เลยพาเจ้าสัวสุรชัยกลับบ้านไป นี่คือภาพล่าสุดของวันนี้นะฮะ
หญิงไก่มากับทนายของเธอคือทนายโป้ง มาที่ศาลแขวงพระนครเหนือ
ในพื้นที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะนะครับถามว่ามาทำไม เพราะวันนี้เนี่ย
มีคดีที่เจ้าสัวสุรชัยเนี่ยเป็นโจทยื่นฟ้องคู่กรณีเอาไว้ฟ้องตั้งแต่ปีสองห้าห้าสองนะฮะ
แล้วสารประทับรับฟ้องเมื่อปี สองห้าหกสาม นัดสืบพยานโจทก์วันนี้ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หกห้า
เพราะฉะนั้นก็คือเจ้าสัวสุรชัยเนี่ยท่านต้องมาขึ้นศาล นี่ คือหญิงไก่เนี่ยบอกตลอดบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยแหม ค่ะ
อยากให้เจ้าสัวสุรชัยเนี่ยออกมาพูดเหลือเกิน ว่าความจริงแล้วที่มาอยู่กับเธอเนี่ย
สินต่างที่ให้เธอหลังจากจดทะเบียนสมรสกันเนี่ย มันด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ด้วยความรักอย่างแท้จริงหรือว่าถูกเธอหลอก ลูกของเจ้าสัวสุรชัยจะได้รู้ความจริง
แต่เจ้าสัวสุรชัยเนี่ยติดต่อไม่ได้เลยตั้งแต่ลูกเนี่ยมาพามาไปจากบ้านของเธอ
นี่ฮะ ถามว่าแล้วทำไมต้องมากับทนายโป้งทนายโป้งก็คือทนายกิติคุณต้นยางที่เป็นทนายของหญิงไก่อยู่แล้วนะฮะ
เพราะคดีนี้ของเจ้าสัวสุรชัยเนี่ย ตอนหลังเจ้าสัวสุรชัยได้แจ้งความประสงค์ต่อศาลขอเปลี่ยนทนายรับผิดชอบคดีให้เป็นทนายโป้ง
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่ศาลนัดสืบพยานฝั่งโจทย์ ในคดีนี้ นะ ทนายโป้งต้องมาและเจ้าสัวสุรชัยที่เป็นโจทย์ต้องมา
นี่อ่าแล้วเจ้าสัวจะมาไม่มาเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะครับ คือหญิงไก่เนี่ยเธอบอกเธอตามทนายโป้งมาเลยเพราะว่าอยากเจอสามี
เธอมาตามหาสามีเธอ เนี่ยสามีเนี่ยถูกลูกเนี่ยรับไปจากบ้านแล้วติดต่อไม่ได้เลยเป็นห่วงมาก
มั่นใจว่ายังไงวันนี้เจ้าสัวเนี่ยต้องมาศาล นี่ฮะเจ้าสัวสุรชัยวัยเจ็ดสิบห้าปีหญิงไก่นี่หกสิบแล้วนะครับเธอเชื่อว่าจะไม่มีการเลื่อนคดีอะไรด้วยแล้วเจ้าสัวต้องมาศาลก็เลยมารอ
นี่ฮะ คือเธอบอกว่า ต้องการเจอเจ้าสัวสุรชัยสามีของเธอ เพราะไม่ได้เจอกันเลยตั้งแต่วันที่ลูกๆเนี่ยมารับไปจากบ้านของเธอ
คิดถึงเหลือเกินแล้วก็เป็นห่วงมาก
คาดหวังว่าเจอค่ะเพราะว่าเวลาไปขึ้นศาลจะไปด้วยกันตลอด แล้วเที่ยวนี้เที่ยวที่แล้วก็มา แล้วศาลก็ไม่ให้เลื่อนแล้ว
มาตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะฮะตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไป บนศาลนะครับ
หญิงไก่ก็เลยโชว์พระที่ห้อยคล้องคอมาในวันนี้ ให้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราดู
นี่ฮะ เธอบอกนี่คือ พระพุทธ ชินราชทองคำ อ่าเป็นรุ่นที่สำคัญมาก แม่แม่ลูกค่ะ นอกนั้นแจกหมด
สร้างมาแค่สิบองค์เธอบอกเธอแจกหมดแล้ว
เหลือไว้แค่สององค์นะฮะคือองค์ที่ห้อยติดตัวมาในวันนี้อีกองค์หนึ่งอยู่ที่ลูกของเธอ
เธอบอกเธอเป็นคนชอบสะสมพระ แต่
นี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเจ้าสัวสุรชัยนะอันนี้เป็นเป็นสีสันของเธอ
นั้นนะครับพอขึ้นไปบนศาลนะฮะ สิบเอ็ดนาฬิกาลงมาจากศาล ทนายโป้งบอกว่า เจ้าสัวสุรชัยเนี่ยพอขึ้นไปบนศาลนะฮะ
สารบอกว่าเจ้าสัวสุรชัย ได้แต่งตั้งทนายคนใหม่แทนทนายโป้งแล้วในคดีนี้
อ้าวนี่นะฮะ ส่วนทนายคนใหม่ได้ยื่นคำร้องขอเลื่อนคดี
ให้เหตุผลว่าเจ้าสัวสุรชัยไม่สบายอยู่โรงพยาบาลไม่สามารถเดินทางมาได้
โดยมีเอกสารอาการเจ็บป่วยของเจ้าสัวสุรชัยมายื่นต่อสารด้วย
แต่ขอให้เป็นเอกสารลับในสำนวนของศาล
นั่นเท่ากับว่าวันนี้ เจ้าสัวสุรชัยไม่ได้มาศาล
แล้วคดีที่มีอยู่แล้วเคยเปลี่ยนเป็นทนายโป้งทำแทนคดี ทนายคนเก่าเนี่ย ฮะ
วันนี้ ขอเปลี่ยนทนายโป้งออกด้วยเป็นทนายคนใหม่ อีกนะครับเปิดเพลงเต้นหน่อย เออๆ แล้วก็
ทนายโป้งบอกว่าสงสัยมาก เมื่อ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะฮะ
ทางฝั่งลูกของคุณสุรชัยไปยื่นเอกสารกับตำรวจกองปราบ
บอกว่าเจ้าสัวสุรชัยสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดี นะ
ต่อมายี่สิบสามตุลาคมมีลูกอีกคนนึง เอาภาพเจ้าสัวสุรชัยมาเปิดเผย
บอกสุขภาพแข็งแรงดีตอนมาอยู่กับลูกหน้าตาสดใสนั่งอยู่กับหลาน
พอมาวันนี้ยี่สิบเจ็ดตุลาคมต้องมาศาล ทนายบอก เจ็บป่วยมาศาลไม่ได้ขอเลื่อนคดี
แล้วก็ขอเก็บเอกสารเป็นความลับด้วย เลยติดใจว่าเอ๊ะทำไมคนเราเจ็บป่วยได้รวดเร็วจัง
แล้วตอนไปออกข่าวไปให้ข่าวบอกว่าตอนอยู่กับหญิงไก่เนี่ยหญิงไก่ดูแลไม่ดี
ร่างกายสู้ผอมไม่แข็งแรง กลับไปอยู่กับลูกร่างกายแข็งแรงแต่มาวันนี้บอกเจ็บป่วยอีกแล้ว
อย่างไรก็ตามนะครับทนายโป้งบอกว่าศาลท่านนัดอีกครั้งนะฮะคดีนี้คือแปดกุมภาพันธ์สองพัน
ซึ่งทนายคนใหม่ของเจ้าสัวสุรชัยแถลงต่อศาลว่าไม่ขอเลื่อนแล้วนะฮะ ซึ่งวันพรุ่งนี้เนี่ยทนายโป้งบอกว่าจะไปยื่นคำร้องที่ศาล
ในการขอข้อมูลรายละเอียดของทาง เจ้าสัวสุรชัยนะเพื่อจะได้ให้หญิงไก่เนี่ยเขาติดตามตัวสามีเขาต่อไปว่าอยู่ที่โรงพยาบาลไหนอย่างไร
พี่สุชัยอยู่ไหน ถ้าเจ็บป่วยจริงนะฮะก็อยากรู้ว่าเจ็บป่วยอยู่ที่ไหนยังไงอาการเป็นยังไงมันก็น่าเป็นห่วงครับตอนอยู่กับเรานี่ดี
แต่หญิงไก่เธอจะรอไหวไหม ถึงแปดกุมภาปีหน้าเลยนะ ท่านผู้ชมถามว่าใช่หญิงไก่คนเดียวกับที่มีข่าวมีคดีหลายๆคดีหรือเปล่า
ใช่นะฮะแต่ว่าหญิงไก่เธอบอกแหมขอความเป็นธรรมให้เธอด้วย
คดีต่างเธอก็ผ่านพ้นมาหมดแล้วพ้นคดีหมดแล้ว
แต่ถ้าถามว่าใช่ไหมก็หญิงไก่ที่เป็นข่าวดังนี่แหละ
ขณะที่ทางหญิงไก่นะครับบอกว่าวันนี้เสียใจมาก
ที่ไม่ได้เจอสามี ที่มาเนี่ย คือกะว่าจะมาดักเจอดักรอเลย
เพราะว่ารักแล้วก็คิดถึงเจ้าสัวสุรชัยมาก
มั่นใจว่าคงจะได้เจอกันจะได้คุยกันสุดท้ายต้องผิดหวัง
ที่สำคัญเนี่ยทนายคนใหม่ ยื่นเอกสารกับศาล
บอกว่าเจ้าสัวสุรชัยมาศาลไม่ได้เพราะป่วย
ทำให้เธอเนี่ยยิ่งอดเป็นห่วงไม่ได้
แล้ววันนี้นะฮะ เธอยืนยันเลยเธอบอกเธอเชื่อเลยว่า
สามีของเธอเนี่ย ไม่ป่วย เพราะตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
ไม่เคยมีอาการป่วยอะไรเลย
ไม่เชื่อเพราะว่าท่านยังอยู่กับเราดีเลย
แล้วยาอะไรก็ไม่ได้ทานมีแต่ยาทางหมอสั่ง
ซึ่งเราเพิ่งพาไปโรงพยาบาลมา
มีฉะนั้นเราไม่เชื่อยังร้องเพลงยังสนุกกับเรา
ยังไปหาหมออยู่เลยวันที่๒๖
พอว่าวันที่สองแล้วนี่มาป่วยตอนไหน
นี่ฮะเธอบอกตอนนี้เธอกังวลมากนะ
เมื่อรู้ว่าสามีเนี่ยป่วยนะ
ซึ่งอันนี้เธออ้างนะ
เธอบอกว่ามันตรงกับที่เจ้าสัวสุรชัยเนี่ย

ก่อนที่ลูกจะมาพาไปแล้วก็หายเงียบไปเลยติดต่อไม่ได้
เจ้าสัวสุรชัยตอนอยู่กับเธอเนี่ยเคยบอกว่า
อย่าให้ใครเอาพ่อหมายถึงเจ้าสัวสุรชัย

อย่าให้ใครเอาพ่อไปไหนนะ
หากพ่อไปเนี่ยพ่อจะเป็นผู้ป่วยติดเตียง
และโดนวางยาแน่นอน
หญิงไก่บอกว่านี่เป็นสิ่งที่เจ้าสัวสุรชัยเนี่ยสั่งเธอไว้
แล้วมีหลักฐานเอกสารชัดเจนด้วย
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยเรื่องนี้
ขอย้ำแค่ว่าเจ้าสัวสุรชัยบอกเอาไว้
ว่าถ้าเกิดให้ใครเอาพ่อไปเนี่ย
มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
หญิงไก่บอกกับเราเพิ่มเติมนะครับ
บอกว่าเจ้าสัวสุรชัย เขาจะเป็นคนที่ระวังและระแวงมาก
แม้กระทั่งเรื่องน้ำดื่มไปไหนต้องเอาน้ำดื่มไปเอง

อ้างว่าแม้แต่คนในครอบครัวของเจ้าสัวสุรชัยเนี่ย
ก็ไม่ยอมกินของไม่ยอมดื่มน้ำที่เอามาให้
ไม่กล้าไปไหนกับครอบครัวด้วย
จนกระทั่งต้องจ้างกาด มาคุมมาคุ้มกัน
ซึ่งที่เห็นอะวันที่ลูกลูกมารับอะอ่า

เธอบอกไม่ใช่กาดของเธอนะ
ไม่ใช่กาดของเธอที่จ้างมาดูแลสามีนะ
นั่นคือกาดของสามีจ้างมาดูแลตัวเองนะ
แล้วหากวันไหนกาดไม่อยู่กับเจ้าสัวสุรชัยเนี่ย
ก็จะเป็นหญิงไก่เนี่ยที่คอยดูแลแทน
เนื่องจากเจ้าสัวสุรชัยกังวลว่าจะมีคนเนี่ย
วางแผนมาเอาตัวไปแล้วทำให้เสียชีวิตนะ
ถึงขั้นเคยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล นะ
ตรวจทุกสิ่งทุกอย่างว่าอยู่ในสภาพปกติ
จิตใจปกติร่างกายปกติมีเอกสารเอาไว้ยืนยันด้วย
เพื่อให้ยืนยันได้ชัดเจนว่าตอนอยู่กับเธอเนี่ย
สัวสุรชัยเนี่ยปกติทุกอย่าง

แต่ไม่แน่นะตั้งแต่คุณพ่อออกไปวันที่สอง
หรือเหตุการณ์ที่ มีการบีบบังคับ
ซึ่งพ่ออยากจะออกมาอยากจะกลับ

เวลาคุณพ่ออยู่บ้านคนเดียวคุณพ่อจะไม่ค่อยลงมาข้างล่าง
จะเก็บตัวอยู่ชั้นบนเพราะกลัวโดนอุ้ม

หญิงไก่ก็ยืนยันกับนักข่าวนะว่า
อยากเจอเจ้าสัวสุรชัยอยากเจอสามีมาก

นี่คือเหตุผลที่โอ้โหต้องไปศาล

คือหญิงไก่บอกว่าตั้งแต่สองมิถุนายน

มาอยู่ด้วยกันไม่เคยห่างกันเลย
ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
ก็อย่างที่มิ้วให้คุณผู้ชมดูภาพไปเมื่อวาน

ไปกินอาหารด้วยกัน
หอมแก้มกันร้องเพลงด้วยกัน

เหมือนกับเป็นการแสดงออกถึงความรัก

หญิงไก่ก็บอกก็นี่ไงมันก็เป็นหลักฐานสำคัญ
ว่านี่คือคู่รักกันนี่คือคนรักกัน
ตุลาคมลูกชายมาพาตัวเจ้าสัวสุรชัยออกไป
พาร์ตเมนต์ย่านลาดพร้าวยี่สิบเจ็ดหญิงไก่บอกว่าก็เห็นภาพชัดมันมีหลักฐานในกล้องวงจรปิดว่ามาพาตัวไปเฉยเลย ตอนที่ลูกชายมาพาตัวเจ้าสัวสุรชัยไป

แล้วเนี่ยจากวันนั้นเนี่ยจากภาพเนี้ย
จนถึงวันนี้ก็ยี่สิบกว่าวันที่ไม่ได้เจอหน้า

ก็ปกติไหมล่ะก็ต้องคิดถึงสามี
แล้วเป็นห่วงสามีไหมล่ะหญิงไก่ถามมาแบบนี้

ไม่เคยคิดจะหลอกไม่เคยคิดจะฮุบสมบัติแม้แต่ชิ้นเดียว
เพราะทุกขั้นตอนการเป็นสามีภรรยากันเนี่ยมันมีหลักฐาน
แล้วหลักฐานมันคือลายมือของเจ้าสัวสุรชัยเองทั้งนั้นเลยนะ
ก็เนี่ยทรัพย์สินส่วนไหนจะให้ใครจะเป็นของใครใครจะดูแล

ที่ลูกชายของเจ้าสัวสุรชัยบอกว่าทรัพย์สินเจ้าสัวหายไปห้าสิบกว่าล้านเนี่ย
มีถี่ดินโอนให้ลูกของหญิงไก่แปลงหนึ่งสิบล้าน
คอนโดหนึ่งห้องห้าล้าน
หุ้นปูนซีเมนสิบล้าน
เงินสดที่ติดตัวมาสามล้านเนี่ยนะ

มันมีเอกสารเขียนด้วยลายมือเจ้าสัวสุรชัยมันระบุชัด
ว่าการแต่งงานระหว่างคุณสุรชัยกับหญิงไก่มันสมบูรณ์ไง
เรื่องทรัพย์สินอะไรต่างก็มอบให้แบบ
เป็นเรื่องที่การมอบให้กันคนแต่งงานกันจดทะเบียนกัน
เขาอยากจะมอบทรัพย์สินให้กันอะมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรไม่ใช่เหรอ
หลักฐานมันก็มีหญิงไก่บอกนะคะ
ชี้แจงทุกอย่างเลยว่าคือมันเป็นทรัพย์สินของใครส่วนไหนยังไงบ้าง

ขอไม่ต้องอธิบายรายละเอียดเพิ่มนะคุณผู้ชมนะ

แต่วันนี้หญิงไก่บอกว่าก็เนี่ยไม่ได้เจอสามีเนี่ย

อกจากความรักแล้วสงสารและเป็นห่วง

อยู่มาป่วยอยู่รักษาตัวในโรงพยาบาล
ไม่รู้ข้อมูลการรักษาเลย

มีสิทธิ์จะรู้ตรงนี้หรือเปล่า
อยากให้สังคมรู้ว่าเธอไม่ได้หลอก

สิ่งที่เธอมีให้คือมีแต่ความรักความห่วงใยที่มีให้สามี
ตอนนี้อยากจะคุยกับสามี
ถ้าคุยกันจบด้วยดีพร้อมให้อภัย
ถ้าต้องจบด้วยการหย่าตั้งใจจะไปบวช
แต่ถ้าจบด้วยการคบกันต่อ
ถ้าฝ่ายเจ้าสัวอยากคบกันต่อ
ก็คบสิเธอรักนี่ และคราวนี้มาแต่ตัวเลยอืม
ไม่ต้องเอาทรัพย์สินติดตัวมาเลยสักกระบาทก็ได้
หญิงไก่บอกฉันดูแลเอง
คือเธอบอกว่าถ้าเกิดต้องหย่าเลิกกันเมื่อไหร่เธอจะไปบวช
ใช่แต่ถ้าไม่หย่าถ้าจบลงด้วยว่าโอเคกลับมาคบกันต่อ
ก็ก็อยากให้คุณสุรชัยมาอยู่กับเธอไม่ต้องเอาทรัพย์สินมาด้วย

เดี๋ยวจะถูกหาว่ามาปลอกลอกเจ้าสัวอีก
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้
ที่เจ้าสัวสุรชัยและหญิงไก่ไปอยู่ด้วยกันหลังแต่งงาน
ครอบครัวของเจ้าสัวสุรชัยรับตัวเจ้าสัวสุรชัยกลับไปนะคะ
ติดป้ายหน้าประตูว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทแห่งหนึ่ง
คนไม่เกี่ยวห้ามเข้าอะไรแบบนี้นะคะ
ก็มีรอปภดูแลความปลอดภัยอยู่
รอปภบอกว่ารอปภเองทำงานได้เดือนกว่า
ไม่รับรู้อะไรก็แล้วกันก็ทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยเฉยทำตามหน้าที่
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คุณสุรชัยมาขอซื้อ สองร้อย ตารางวา
ก่อนหน้านี้มีคนอยู่แค่สามสี่ห้อง
ช่วงโควิดสิบเก้าคนก็ออกไปอะไรแบบนี้จนไม่มีคนอยู่

ก็ปล่อยให้คนเช่าแต่โควิดสิบเก้าไม่มีคนเช่า
แกก็เนี่ยไปไปมามาแกก็มาอยู่กับหญิงไก่
คือที่ผ่านมาเจ้าสัวสุรชัยก็จะมาเป็นระยะระยะนะคะ
เดือนก่อนโทรมาขอซื้อที่ดินที่เหลืออยู่เพิ่ม
ยืนยันว่าตรงนี้เจ้าของก็คือคุณสุรชัยแหละ
ไม่ก็สร้างไว้ให้เช่าไง มันเป็นคอนโดให้เช่า
แล้วคุณสุรชัยเองแกแกได้กลับมาบ้างไหม แกก็มา
เขาก็ยังมาติดต่อแต่ยังมาติดต่อขอซื้อที่ต่อที่เหลืออยู่เลย
ก็เมื่อเดือนที่แล้วที่ผ่านมา
เพราะว่าเธอก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ซะเป็นส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่เธอก็อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่รู้รายละเอียดส่วนตัวอะไรของเขา

ลูกเนี่ยแหมแอบมารับพ่อออกไปได้ยังไง

คืออย่างที่หญิงไก่บอกคือถ้าคุณสุรชัยออกมาพูด

แต่ก็มันก็เป็นสิทธิ์ของทางเจ้าสัวสุรชัยที่จะไม่พูดอะไรก็ได้ถูกไหมพี่อุ๋ย
เพราะว่าลูกเขาก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายอะไรกันไป

หญิงไก่เองก็ต้องไปเข้าใจแล้วไปเคลียร์ให้ชัด
เธอจะพยายามพูดเรื่องสินสมรสสินสมรส

มันต้องเป็นสิ่งที่
มีร่วมกันหามาร่วมกันหลังจากที่
จดทะเบียนสมรสกันใช่ไหมอ่าแต่อย่างเนี้ยเจ้าของที่เขาบอกโอ้โห
หญิงไก่เพิ่งจดทะเบียนเมื่อสี่เดือนก่อน แต่ว่าไอ้เรื่องที่ว่าให้เธอส่วนตัว ค่ะ
ทรัพย์สินที่ดินหุ้นเทินประมาณห้าสิบล้านบาทอันนี้ให้ด้วยความเสน่หา
หรือว่าไม่เสน่หาหรือจะถูกหลอกไม่ถูกหลอกเต็มใจไม่เต็มใจ
ก็ต้องให้ทางลูกคุณสุรชัยเนี่ยทางฝั่งนั้นเขาก็ไปพิสูจน์เอา ใช่ค่ะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับบอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กรณีของหญิงไก่กับเจ้าสัวสุรชัย ทนายรณรงค์บอกว่าเป็นการหลอกชายสูงวัยอย่างชัดเจน
แต่เป็นการหลอกที่ถูกกฎหมาย คือหลอกให้รักแล้วเอาทรัพย์สิน
แม้จะไม่ผิดกฎหมายแต่มันผิดศิลธรรม เพราะเจ้าสัวสุรชัยเนี่ย
มาจดทะเบียนกับหญิงไก่แค่สี่เดือนนะก่อนหน้านี้ก็เจอกันสี่เดือนอยู่กันประมาณแปดเดือนเนี่ย
ได้ไปห้าสิบล้านเนี่ยหญิงไก่ทนายรณรงค์บอกว่าข้อมูลเท่าที่รู้มาเนี่ย
มันอาจจะมีจำนวนเงินที่ได้ไปมากกว่านี้ด้วยซ้ำแล้วก็มีจำนวนเงินที่เจ้าสัวสุรชัยยังเตรียมเอาไว้อีก
อาจจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่าที่ทำให้ลูกของเจ้าสัวเนี่ยต้องรีบออกมาเบรกพ่อก่อน
แล้วมารับพ่อกลับไป หลักฐานต่างที่หญิงไก่มีอยู่
ทนายรณรงค์บอกว่า ดูมันพร้อมมากเกินไป ค่ะ
นี่ไปไหนเห็นไหมถ่ายคลิปตลอด ให้เห็นความรักอันหวานชื่นดูดดื่มว่าเจ้าสัวสุรชัยเนี่ยรักเธอมาก ค่ะ
เนี่ยทนายรณรงค์บอกมันดูพร้อมมากเกินไปหลักฐานเนี่ย ถ้าคนที่รักกันจริงๆเนี่ยนะ
คือมันจะถ่ายคลิปถ่ายภาพเก็บไว้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ แล้วถ้าหญิงไก่รักเจ้าสัวจริงเนี่ย
แบบไม่มี อะไร เลยดีไหม ให้พิสูจน์ รักแท้เลยเต็มห้องเลยค่ะ อันนี้
แต่มันถูกกฎหมายมันไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย
มันหลอกให้รักแล้วก็ให้ทรัพย์สินให้เหมือนการสร้างความรักทั่วไปเลย
แต่มุมหนึ่งสี่เดือนห้าสิบล้านหญิงไก่เอาเยอะไปไหม
เอาสักห้าแสนหรือล้านสองล้านก็พอ
แต่เท่าที่รู้มานะก็ไม่รู้ว่าตัวเลขนี้ถูกไหม
เหมือนเสียเนี่ยเตรียมไว้ให้สามร้อยล้านด้วยซ้ำ
อันนี้เพิ่งจ่ายมาห้าสิบไม่รู้ว่ายอดนี้หรือเปล่าทำให้ลูกออกมาเบรก
หญิงไก่ทำงานแบบเป็นขั้นเป็นตอนเกินไป
คือถ้าเป็นคนรักกันจริงมันไม่ควรต้องถ่ายภาพ
คือมุมนึงอันนี้คือกระบวนการที่มันถูกกฎหมาย
แต่คนปกติเขาก็ไม่ทำกันขนาดนี้
ถ้ารักกันจริงอย่าเอาห้าสิบล้านสิหญิงไก่ก็คืนเข้าไป
ไปอยู่กันกระต๊อบเล็กก็ได้หญิงไก่กล้าไหม
อ้าว รอดูตอนต่อไป
ค่ะอ๋อพอแค่นี้เหรอคะ
คือถ้าเจ้าสัวไม่ได้ออกมาใช่ไหม
เพราะว่าทั้งสองฝั่งเขาก็ไปร้องกองปราบทั้งคู่